มีประเด็นดราม่านะกรณีที่แม่เนี่ยนะคะพาลูกซึ่งเป็นเด็กฝาแฝดเป็นลูกครึ่งด้วยไปเล่นดนตรีไปเล่นกีตาร์เพื่อหาเงินแล้วมันก็มีภาพมาบอกว่าเด็กเนี่ยไปกินกาแฟหรูคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันแหมครอบครัวดีอยู่แล้วมาหาตังค์แบบนี้เนี่ยมันยังไงกันแน่ คือเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยค่ะกรณี
ที่โลกโซเชียลได้เผยแพร่ภาพของเด็กหญิงลูกครึ่งสะพายกีตาร์นะคะเล่นดนตรีแบบนี้อยู่บริเวณทางขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีแห่งหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ยังมีประเด็นตามมาก็คือว่า
ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยเข้าไปนั่งกินกาแฟในร้านกาแฟหรู
ซึ่งแม่ก็นั่งเล่นไอแพดด้วยนับเงินไปด้วยนี่นะ
ก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าว่าครอบครัวนี้แหมพฤติกรรมกินหรูอยู่ สบายไม่ได้ ยากจน โอเคขอบคุณค่ะ
แล้วถามเขียนข้อความขอรับบริจาคหาเป็นทุนการศึกษา
คือคนที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าฉันถูกหลอกหรือเปล่า
เขาไม่ได้ลำบากจริงนี่ คือมองไปสองมุมบางคนก็บอกว่า
อ้าวฉันให้ตังค์เนี่ยอยากให้มันเป็นทุนการศึกษาทำไมไปซื้อขนมกินเล่นล่ะ แต่บางคนก็บอกว่าอ้าวก็น้องเขาเหมือนกับใช้แรงอะ แลกเงินอะ เขาเล่นกีตาร์ให้ดูแล้วคุณก็สบายใจจะให้เงินเขา ต่อให้เขาไปทำอะไรก็เรื่องของเขาสิ อืมค่ะเออ อืมค่ะ เขาก็ ใช้แรงหาเงินเออเอาเงินไปทำอะไรก็ได้สิทธิ์ของเขาแต่ว่ามันมีคำ ค่ะ อ่าก็เหมือนนัก ดนตรีเปิด หมวกอะ อืม
ชี้แจงเรื่องนี้นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนางสาวดารินาวิชัยรัตน์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
พร้อมกับลูกสาวเด็กหญิงฝาแฝดสองคนอายุสิบสามปีแล้วก็ลูกชายสิบห้าปี
ก็ออกมาบอกถึงเรื่องราวชีวิตนะบอกว่าเธอเนี่ย
แต่งงานกับสามีชาวเดนมาร์คมีลูกด้วยกันสามคน
ต่อมาก็เลิกราหย่าร้างกับสามีมีการฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูบุตร
เป็นเงินนับล้านบาทนะคะแล้วเธอก็ได้สิทธิ์ในการดูแลลูกทั้งสามคน
สารก็ตัดสินให้ส่งเงินค่าเลี้ยงดูมาให้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
แต่หลังจากเลิกรากับสามีสามีก็ไม่เคยส่งเงินมาให้ค่ะ
และชีวิตของเธอก็ต้องตกระกำลำบากมีปัญหาด้านการเงิน
เพราะว่าจะต้องแบกรับภาระเลี้ยงดูลูกถึงสามคน
จากตอนแรกนี้นะคะลูกเคยเรียนโรงเรียนสองภาษา
ค่าเทอมหลายแสนบาทกลับต้องมาเรียนโรงเรียนวัด
แล้วก็ต้องติดค่าเทอมของลูกทั้งสามคนด้วย
ทำให้ทั้งสามคนไม่มีใบยืนยันผลการเรียน
ท้ายที่สุดก็ต้องออกจากโรงเรียนมาเรียนกศนแทนนะคะ
ดูสิคะชีวิตพลิกผันกันขนาดนี้
ต่อมาค่ะลูกเห็นว่าแม่กำลังลำบาก
ก็เลยคิดว่าจะช่วยคุณแม่ยังไงแบ่งเบาภาระคุณแม่ยังไง
ลูกมีความสามารถพิเศษเรื่องของการเล่นดนตรี
โดยเฉพาะสองเด็กหญิงฝาแฝดนี่แหละ
ก็เลยคิดว่าจะไปเล่นกีต้าเปิดหมวกตามที่ต่าง
ส่วนลูกชายอายุสิบห้าปีมีความสามารถด้านศิลปะการวาดภาพ
แล้วก็มีความสนใจเรื่องโหรศาสตร์ก็ไปเรียนเพิ่มเติม
จะได้เป็นความรู้ติดตัวไปประกอบอาชีพด้วย
นี่คือลูกอยากจะแบ่งเบาภาระคุณแม่
ส่วนกรณีประเด็นดราม่าที่มีการโพสต์รูปเด็ก
ไปนั่งร้านกาแฟหรูนั้นนะคะ
มีข้อชี้แจงออกมาบอกว่าในวันนั้น
หลังจากที่เด็กไปเล่นดนตรีที่ย่านปฐุมวัน

ก็ชื่นชมแล้วก็สงสารด้วย

บัตรเบาเชอร์บัตรกินฟรีห้าร้อยบาท
ไปให้เด็กเขาได้กินกาแฟในร้านหรูกัน

การใช้พื้นที่จากสำนักงานเขตจตุจักรอย่างถูกต้องแล้ว

ทำไมถึงไม่ให้เด็กหาเงินด้วยวิธีอื่น

เราเคยไปสมัครงานมาแล้วเด็กผู้ชายก็เหมือนกัน
เกณฑ์กฎหมายมีต้องสิบห้าปีค่ะถึงจะทำงานได้

แล้วก็การที่น้องมาจุดนี้ถือว่าเป็นการช่วยสังคม
เป็นการแสดงออกสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย
อย่างเยาวราชต่างชาติถ่ายรูปน้องไป

อย่างคำคอนหาว่าน้องเล่นไม่เก่ง
สังคมบางทีไม่ได้แชร์นะคะแชร์ว่าน้องเนี่ย
ใช้ความสามารถพิเศษในยามว่าง
ไม่ใช่ไปนั่งเล่นเกมอยู่ร้านคอมพิวเตอร์

เด็กที่ไม่ดีให้ไปเล่นเกมสนับสนุนให้เล่นดนตรีดีไหมคะ

จุดนี้เขาไม่ให้เขียนทุนแล้ว
แต่ว่าเงินที่เราเล่นเปิดหมวกก็เหมือนคนทั่วไป

แต่ว่าน้องเขาก็ยังเอาไปเรียนพิเศษเรียน เอ ยู เอ Baptist เรียนพิเศษต่างๆนานาของเขาด้วยเหมือนกัน นอกจากนี้คุณแม่ก็ยังฝากไปยังโลกออนไลน์ด้วยนะคะในเรื่องของการนำภาพไปโพสต์อยากจะให้เพิ่ม
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์การต่อว่าต่อขานกันทั้งที่ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงพอมาเป็นแบบนี้เธอก็บอกด้วยว่าครอบครัวก็ได้รับผลกระทบด้วยและก็ยังยืนยันด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
คิดที่จะให้ลูกยึดอาชีพเล่นดนตรีเปิดหมวกไปตลอดหรอก
แต่ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่มีทางเลือกอื่น
อีกอย่างหนึ่งคือเด็กเองก็สมัครใจอยากจะทำ

ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ คือในมุมของเด็กๆดิฉันก็ต้องชื่นชมแหละนะคะ